องได้ให้ล้าน

ครับครับครับ

นี้นี่น่าจะเปิดก่อน

เพราะว่าตัวช่วยแผ่นที่สี่ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ

ในเมื่อไม่ต้องร้องแต่ได้รับเงินสบายไปเลยค่ะ

ขอบคุณค่ะ

บาทเหลืออีกเพลงเดียวเท่านั้นเอง

หมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สี่มาเลยครับ
อินโทรเพลงเมื่อกี้ค่ะมีมูลค่าหกหมื่นบาทนั่นคือเพลงเป้าหมายของคุณออยด้วย
เมื่อสักครู่นี้ฟังไปแล้วเป็นไงฮะ
ก็เพราะค่ะ ชอบค่ะ
แล้วร้อง ไหวไหมฮะฮะ ร้องไม่ได้ ชอบ ไม่ได้
ร้องไม่ได้ค่ะ คือร้องได้แต่อาจจะไม่จบ น้องไม่เอาชีวิตน้องไปเสี่ยงหรอกค่ะ

ก็เลยไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยง ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรครับคุณออยเป็นสิทธิ์ของคุณออยที่จะตัดสินใจ
ฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาทนะครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
ค่ะ ฮะ สู้ อ่า

คิดว่าน่าจะดวงเข้าข้างนิดนึงได้เพลงเก่ง

แล้วเขาปูหลอกเราก่อนเหมือนเขาจะไม่เล่นน่ะ
สู้นะครับหมายความว่าตอนนี้ทิ้งเงินสี่หมื่นไปแล้ว
ไม่มีโอกาสได้ สี่หมื่น แล้วมีโอกาสอย่างเดียวคือได้ หกหมื่น
ตัวช่วยใช้หรือไม่ใช้ครับ

ปูมาตั้งนานแบบว่าเหมือนจะไม่เล่น
สุดท้ายตัดสินใจเล่นทำไมถึงเล่นคุณออย?

เผื่อจะดวงดีใครจะไปรู้ได้มายืนแค่ตรงนี้

ได้มายืนตรงนี้ มาหนูก็ไม่ได้มีอะไรไปหนูได้เงินขนาดนี้หนูก็รู้สึกดีค่ะ ไหนๆก็มาแล้วใช้โอกาส
คุ้ม คุณออยตัดสินใจถูกแล้วฮะ ใช่ค่ะ เสี่ยงตรงนี้ยังดีกว่าไปเสี่ยงข้างนอกเลือกให้ดีนะครับเลือกไปแล้วคือแผ่นที่สามกับแผ่นที่สี่นะครับเลือก
นไหนครับ หนึ่งค่ะ มาดูกันนะครับ เลือกไปแล้วคือแผ่นที่หนึ่งนะครับ แผ่นที่หนึ่ง ก็คือ
เรียกว่าดีรองลงมาจากเพลงเก่งของตัวเองนะครับ
เป็นแผ่นที่ต้องมีลุ้นเหมือนกันเพราะว่าได้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงครับ
ลุ้นกัน ต่ออีก มา ลุ้นกันต่ออีกนะฮะใช้ตัวช่วยหมดไปแล้วนะครับ ไป ลุ้นกันไปลุ้น กัน
ตอนนี้หลังชนฝาแล้วอินโทร มาเลยครับ
เอาละครับเพลงนี้ เป็นเพลงที่มีสิทธิ์ให้เปลี่ยนได้
อะยังไงดีคุณออยเอาเพลงไหนดี

ตกลงเอาเพลงเก่านะครับ ขอให้โชคดีนะครับคุณออยอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ค่ะ มาเป็นกำลังใจให้
ผ่านชีวิตมรสุมอะไรมามากมายแล้วไอ้ตรงนี้มันเล็กน้อยมาก
เรายังตัดสินใจแล้วว่าเราจะเล่นยังไงได้แน่ๆไม่สองหมื่นก็หกหมื่นค่ะได้แน่ๆมา มา
เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เห็นเธอเปลี่ยนไปส่วนอยากรู้
เธอเย็นชาติเธออยากรู้

ไหม
ก็เห็นเธอเปลี่ยนไปจนอยากรู้
เธอเย็นชาเธอห่างเหินจับมือเดินกับใครอยู่
พักหลังอยู่กับฉันเหมือนจำทน
ไปแอบคบกันนานหรือยัง
กินข้าวกี่ครั้งดูหนังกันกี่หน
จะเลือกเขาแล้วใช่ไหม เหมือนอยากไปใจร้อนรน
ดทนคุยเรื่องเราได้ไม่นาน
ขึ้นเสียงดัง ว่ารำคาญ
ก่อนหยุดคำนั้น ยืนยันว่าจะไป
คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัว
ใจ คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
เมื่อเธอเลือกเก็บรักเขามาแทนที่ใจ
เยื่อใยบางบางฟางเส้นสุดท้าย
เมื่อเธอตั้งใจทำลายหนักเบาก็ขาดอยู่ดี
ไม่มีอะไรตะกุกตะกักเลยอะมันมีตรงไหนที่คุณออยร้องเนี่ยผ่านมาหรือยังที่ว่าไม่มั่นใจว่าร้องไม่ได้คุณ
จะมีแบบ มันเป็นคำเดียวก็ไม่ได้อะคุณออย มันจะง่ายก็ง่ายมันจะยากก็ยากแต่ว่าทำได้สมบูรณ์ ไม่เป็นไรค่ะ แค่หนูทำเหมือนที่หนูอยากจะทำ พอใจแล้วค่ะ พอใจแล้ว ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่นักสู้
นี้เป็นเวทีของคนสู้ชีวิตค่ะนะฮะเราก็ต้องสู้ขอให้โชคดีนะครับ
คุณออยเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทคุณออยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ เพลงที่สี่นะครับมูล

ขึ้นเสียงดัง
ว่ารำคาญ
ก่อนหยุดคำนั้น โอ้คำเดียว เสียดายมากคำเดียวเลย
จริงเป็นคำที่ไม่ได้คิดด้วยใช่ไหมครับว่า
จะร้องผิดไม่ได้คิดไม่ได้คิดคำนี้ไปห่วงคำอื่น

ผิดนะครับเพราะเราต้องการเนื้อเพลงที่ถูกต้องก็เป็นไปตามกฎ

ก็หักออกครึ่งหนึ่งคุณออยมีสี่หมื่นหักออกครึ่งหนึ่งนะครับวันนี้คุณออยรับไปสองหมื่นบาท

ไปแบ่งไปให้ซาเล้งเขาหน่อย

อีกอย่างหนึ่งหนูก็ไม่เคยได้เงินฟรีๆมาเลยในชีวิต
ไม่มีใครได้เงินฟรีหนูจะต้อง

หรือไม่ก็น้ำตากับความเจ็บปวดของ
ก็ ต้องต่อสู้กันอย่างนี้นะครับ

ขอบคุณนะคุณออยนะที่สมัครมาในรายการของเรา
ขอบคุณที่มาทำให้เราทุกคนนะ
ไม่ว่าจะเป็นเป๊กคุณป่านุ่มหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ดี

จริงแล้วชีวิตของคนเราไม่ว่าเราจะประสบพบเจออะไร

เราก็สามารถสร้างความสุขได้

หาความสุขแล้วออกไปเผชิญโลก
คุณออยครับ
จริงแล้วเนาะชีวิตคนเรานะคุณออยไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรแหละมันต้องสู้อะนะ

เวลาเราเจออุปสรรคเรามีกำลังใจมันสู้ได้เสมอ
บางคนนะเวลาเขามีบทเรียนแย่เขาจะเศร้า

แต่เป๊กเห็นแต่ความแกร่งและความสู้
ฟังจากน้ำเสียงของคุณออยคือพร้อมจะสู้ทุกสถานการณ์

ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่หนูจะอยู่

คือได้ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าถ้าเป็นอะไรไปหนูก็ไม่เสียดาย
รู้สึกดีอะค่ะพี่อย่างแรกก็คือรู้สึกดีแล้วก็ความดีเราอาจจะทำมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวมันต้องเห็นผลสักวันหนึ่งค่ะครับ
เสียใจอยู่ค่ะเสียดายอยู่ค่ะ แต่ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
ก็ จะเอาเงินที่ได้นี้ไป ทำประกอบอาชีพแล้วก็ เลี้ยงดู แม่
แล้วก็ไปสู้ชีวิตต่อไปค่ะ
ป้าชื่อป้าน้อย ห้องที่ป้าอยู่ก็เป็นห้องแถวเล็กๆ
อยู่กับสามีแล้วก็ป้าแล้วก็ลูกสาว
ลูกสาวชื่อหยุยอายุสิบเก้าปีค่ะ
เขาเป็นเด็กพิการทางสติปัญญา การเรียนรู้ แล้วก็ทางร่างกาย
ก็จะมีรู้เรื่องบ้างก็คือการยิ้มโต้ตอบ
ผมป่วยเป็นโรคสมองตีบอาการ
ไม่ชัดครับแขนไม่มีแรงต้นคอก็ไม่มีแรงทรมาน
พอลูกคนนี้มาอยู่ในสภาพนี้ก็ชีวิตเราอะให้ได้